ไปดูต่อกันที่บ้านนี้บอกเลยว่าอาการภาวะเรื่องโรงเรียนเนี่ยไม่ต่างกันเลย
สำหรับพี่ภูริแล้วก็พี่แอร์นั่นเองเพราะว่าลูกเขาเนี่ยสองคนนะ
คุณผู้ชมค่ะใครเห็นใครก็ต้องกลัวแหละต้องกังวลใจว่าที่โรงเรียน
ลูกเราที่ส่งไปหาคุณครูมันเจอแบบนี้หรือเปล่า
หัวอกคนเป็นพ่อคนเป็นแม่หล่นอยู่ที่ตาตุ่มแล้วค่ะถ้าเจอข่าวแบบนี้รายวันนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเจอพี่ภูริที่งานบวงสวงละครเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นห่วงลูกสาวคนโตนะคะ
น้องริชาเนี่ยสี่ขวบแล้วแต่ก่อนเนี่ยให้ลูกไปโรงเรียนก็ศึกษาหาข้อมูลแบบรอบด้านแหละ
เพื่อกันเอาไว้ไม่ให้เกิดปัญหาอย่างที่เป็นข่าวเช้าอยู่ในตอนนี้ค่ะ
จริงก็กังวลแล้วฮะแล้วก็เห็นข่าวได้ดูคลิป
ผมว่าคนที่เป็นพ่อแม่ทุกคนก็หัวใจสลาย
มันอยู่ที่ว่าเราเลือกโรงเรียนให้กับลูกเราตอนที่เราไปดูโรงเรียนเนี่ย
เราก็ต้องไปพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ดูระบบการศึกษาก่อน
ระบบวิธีคิดของผู้บริหารแนวทางการสอน
กว่าจะเลือกให้ลิชาได้เนี่ยเราก็ต้องดู ลักษณะนิสัยของลูกเราก่อน
ว่าลูกเราเนี่ยเป็นคนแบบไหน
แล้วจะเลือกหลักสูตรเลือกแนวทางการสอนให้มันเหมาะกับลูกเรา
ส่วนธุรกิจทั้งที่เกาะนะคะน้อยจังหวัดภูเก็ต
และรีสอร์ทที่ปลายแม่ห้องศร
ก็โดนพิษโควิดเล่นงานปิดยาวกันไปสามเดือน
ล่าสุดตอนนี้ก็ทยอยเปิดแล้วนะคะ
ที่นาคาน้อยตอนโดนโควิดไป
แล้วก็ปิดไปตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ครับ
เดี๋ยวก็กะว่าสิ้นเดือนตุลาเนี่ยผมก็จะเริ่มไปทำเป็นร้านอาหาร

แต่ที่ปลายที่ภูริปายวิลล่าตอนนี้เปิดเต็มที่ครับ

ก็ถือว่าโครงการเที่ยวด้วยกันของรัฐบาลก็ดี

ใช่ค่ะซึ่งพี่ภูรินะคะ
ก็บอกว่าที่ภูริปายวิลล่าเนี่ยนักท่องเที่ยวคนไทยก็จองกันเต็มแล้วแหละ

ส่วนที่เกาะนาคาน้อยภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวเปิดปลายเดือนนี้นะคะ
รับเลยว่ารายได้หายไปกว่าครึ่ง
แต่ก็ยังพอประคองต่อไปได้ค่ะ
บรรยากาศดีทุกที่อยากจะลางานไปทั้งสองที่เลย

ไปไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีงานทำว่ะ